เรื่องนี้ค่ะสมุทรประการดุอีกแล้ว

ไล่ฟันจนนิ้วเท้านิ้วกลางขาดเลยค่ะ
นี่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขา

ให้หมอเย็บให้ดูเลือดอาบเท้าแบบนี้ค่ะ
ต้องเก็บชิ้นส่วนไว้ด้วยนะเอาไว้ต่อนะฮะ
ใช่นี่เพิ่งเกิดขึ้นช่วงหัวค่ำค่ะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยปราการก็ไปช่วยเหลือ
พอได้รับแจ้งเหตุนะว่ามีคนโดนฟันนิ้วเท้าขาด
ตรงหน้าโรงงานอยู่ในซอยท่านผู้หญิงสิบแปดค่ะ
ที่ตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
แล้วคนเจ็บเนี่ยคือนายนัทธพงศ์มีทองอายุ สิบแปด

เท้าขวานิ้วกลางเนี่ยตรงนิ้วกลางมันขาดเลย

แล้วกู้ภัยเขาต้องเมื่อกี้เอาผ้าก๊อสพันไว้
และนิ้วเท้าที่ขาดต้องแช่ใส่ถุงน้ำแข็ง

คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ

เออต้องแช่ใส่ถุงน้ำแข็งไปแบบนี้
เมื่อกี้ดูเท้านี่เป็นเท้าเท้าซ้ายไหมคะ
ที่เห็นภาพในกล้องภาพ
ขอดูภาพอีกทีฮะขอดูภาพอีกทีฮะ

ทีนี้ก็ไปถามเพื่อนของคนเจ็บ

ผมกับตัวของนัทพงศ์เนี่ยนะ
เป็นคนต่างจังหวัดผมก็มาฝึกงานที่สมุทรปราการ

ทีนี้ผมออกมากินก๋วยเตี๋ยวกับนัทพงศ์นี่แหละ

แล้วผมเจออีกฝั่งนั้นเขามากับเพื่อนสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มา

ทีนี้ฝั่งผมอะนะบอกกลับไปว่าไม่ได้มองหน้าครับพี่

ฝั่งนั้นเขาก็มาคว่างขวดใส่ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ฟัน
ผมไม่เคยรู้จักกับกลุ่มนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย
เขาขับมอไซค์มารัดฝั่งนี้ครับ

แล้วก็นี่แหละครับเขาถามว่ามองหน้าทำไม
ผมว่าไม่ได้มองครับพี่ผมกินก๋วยเตี๋ยวเพิ่งเสร็จ

นี่ไงพอถามว่ามองหน้าเพื่อนกูเหรออะไรอย่างนี้
ฝั่งนี้ก็บอกไปแล้วว่าไม่ได้มองครับพี่
ไม่ได้มีอะไรครับพี่ยังโดนขนาดนี้
ตำรวจต้องไปตามนะฝั่งที่ก่อเหตุต้องตามตัวมามาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อ